แต่เขาบอกว่ายังไงซะประเด็นของโตโน่กับอดีตภรรยาอย่างสาวแตงโมภัทรธิดา
ยังมีให้ติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่แตงโมเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าที่แตงโม
ที่โตโน่ไปออกงานกับแพทย์เนี่ยออกงานคู่กันเนี่ยคงจะได้ฆ่าตัวสูงปรี๊ดละมั้ง
อยู่คู่จิ้นแพทณปภานะคะประเดิมออกอีเวนต์คู่กันเป็นครั้งแรก บอกว่าสองคนนี้ไปออกงานด้วยกันแน่นอนละได้ค่าตัวก้อนโตแน่ๆแต่ว่าหนุ่มโตโน่ภาคินเมื่อวานนี้ไปร่วมงานแถลงข่าวเนี่ยค่ะครบรอบ ห้าสิบ ปีศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยเป็นฐานะพรีเซนเตอร์ศูนย์ดวงตา
โตโน่เนี่ยอย่างที่พูดไปเราดูให้สัมภาษณ์แล้วพี่โตโน่ใจเย็นใจเย็นนะคะบอกว่าไม่โกรธไม่เคืองอะไรเลยอยากจะชี้แจงด้วยนะคะบอกว่าอยากให้มองกันในแง่ดีมากกว่าเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการพูดพาดพิงตามที่เป็นข่าวออกมาก็ได้ที่สำคัญค่ะโตโน่เองบอกว่าจะไม่ด่วนตัดสินใครค่ะ ผมว่าเรามองโลกแง่ดีกันไว้ก่อนดีกว่าครับ ไม่ไม่มีใครมาเหน็บใครหรอกมั้งคงไม่มีใคร ไม่รู้สิครับผมก็ไม่รู้
ก็ไม่ได้เป็นคนพูดผมมีความรู้สึกว่าทุกวันนี้เรา เราทะเลาะกันง่าย เราทะเลาะกันง่ายจากประโยคแค่ไม่กี่ประโยคเราตัดสินกันง่ายกับแค่คำพูดแค่ไม่กี่คำ คือพยายามคิดดีกันไว้ดีกว่าครับผมจะไม่ตัดสินใครว่า ใครเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรทั้งนั้นจากสิ่งที่ ผมไม่ได้เป็นคนทำ ผมสามารถพูดได้ในสิ่งที่ผมทำสามารถพูดได้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงกับ
ตัวของผม ส่วนประเด็นที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์คู่กับแพทนะคะในงานอีเวนต์เนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้หลบเลี่ยงแต่ยังไงนะคะแต่ว่าก็เป็นไปตามข้อตกลงที่มาร่วมงานในฐานะนักร้อง ส่วนตัวเองก็ยินดีให้สัมภาษณ์คู่นะคะแล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรด้วยที่จะต้องหลบสื่อ ส่วนกรณีที่แพทหลุดปากว่าโตโน่

ไม่รู้นะมีแต่ความหวังดีต่อกันอะมันไม่ได้เห็นมีอะไรที่จะต้องกลัวหรือว่าต้องหลบ กับแพทก็เจอกันได้ปกติ ปกติครับไม่มีปัญหาเลย